คราวนี้เป็นมรดกเลือดค่ะศึกแย่งที่ดินยิงแสกหน้า
เหตุการณ์นี้มีคนตายนะคะไปตรวจสอบกันเลยอยู่ที่ขอนแก่นค่ะ
ตำรวจที่สพโคกโพเนี่ยนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ย
ลงพื้นที่ไปไปตรวจสอบจุดตรงนี้เนี่ยมีคนยิง
โดนยิงอยู่ที่ทุ่งนาเนี่ยที่บ้านหนองย่าปล้อง
ศพที่นอนเสียชีวิตอยู่นี้คือนายคำจูขวัญวงอายุห้าสิบเก้าปีค่ะ
แล้วก็เจอปืนลูกซองเนี่ยตกอยู่ข้างศพด้วยนะคะถามว่าคนยิงคือใคร
คนยิงเนี่ยอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีมีศักดิ์เป็นลุงของผู้ตาย
คือนายทองด้วงชัยพิรมก็ได้รับบาดเจ็บที่ขาเหมือนกันค่ะ
เพราะอะไรนายทองด้วงเองก็โดนหลาน
ซึ่งเป็นคนตายเนี่ยนะยิงก่อนหน้าเหมือนกัน
ทีนี้ญาติก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ตำรวจก็ได้เก็บอาวุธปืน
เก็บปืนลูกซองไป
แล้วก็คุมตัวไปไปที่สพโคกโพชัยค่ะ
ทีนี้นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปเมื่อเช้าเลย
ไปคุยกับทางภรรยาของนายคำจู
ซึ่งภรรยาเนี่ยนำศพของสามีมาตั้งสวดอภิษฐรรมที่บ้านนะคะ
ภรรยาบอกไม่เคยรู้เลยว่าสามีน่ะไปทะเลาะกับ
นายทองด้วงที่มีศักดิ์เป็นลุงเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับที่ดิน

แล้วเมื่อก่อนหน้านี้ไม่กี่วันสามีบอกนะว่าเดี๋ยวจะกลับมาดูบ้าน
จะกลับมาซ่อมบ้านทีนี้เธอก็บอกว่าอ่างั้นงั้นกลับไปคนเดียวแล้วกันนะ
ให้สามีกลับมาคนเดียวพอตอนเย็นเมื่อวันที่สิบเก้าเนี่ยค่ะ
เมื่อวานญาติโทรมาบอกว่าโดนลุงยิงตายแล้ว
ทีนี้พี่ชายของคนตายบ้างค่ะพี่ชายอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะ
บอกว่าเหตุการณ์ตรงนี้ที่เขา ทะเลาะ กันมันเป็นที่ มรดกประมาณสัก สามสิบไร่ ลูกก็ ล้อม ก็เป็นบอกว่าลุง
แม่เนี่ยแบ่งให้กับลูก แต่ ปรากฏ ว่าตัว ลุงมาคุย กันก่อน ว่างี้
ลุง ที่เป็น คนยิงอยากได้ กรรมสิทธิ์ของตัว เองก็ไป ยื่นฟ้องศาลเพราะว่าผมยังไม่ได้พอจับ รถแกก็ยิง
ทีนี้คือคิดว่าเออพอมีการไปยื่นฟ้องศาลควรจะได้ที่ดินเหมือนกับมากกว่าคนอื่น
ก็มีปัญหากันมาตลอดเลยอะค่ะแล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ
ตัวพี่ชายของนายทองพี่ชายของคนตายเนี่ยแล้วก็ตัวนายคำจูเนี่ยกำลังปรับพื้นที่กันอยู่
จะเทพื้นแล้วได้รับโทรศัพท์มาไงได้รับโทรศัพท์มาบอกว่า
เนี่ยทองด้วงเนี่ยกับลูกชายเนี่ยขับรถเข้าไปในที่แล้วนะออกไปดูหน่อยซิ
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปดูปรากฏว่าเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคือเหมือนกับไปดูอยู่
ตอนที่เขากำลังขับรถไถอยู่ในที่ดินนะคะแล้วก็เข้าไปห้ามนะว่าเอ้ยไถรถได้ยังไง
ห้ามเรื่องพื้นที่ตรงนี้มันมีข้อพิพาทกันอยู่ปรากฏว่าฝั่งลุงน่ะไม่ฟัง
เอาปืนมายิงก่อนเลยแล้วนายคำจูก็ยิงสวนไปหนึ่งนัด
หลังจากนั้นค่ะตัวนายทองด้วงเนี่ยตะโกนบอกลูกให้ไปเอาปืนในรถมา
แล้วก็สั่งให้ลูกยิง โอ้โหเดี๋ยวฟังหน่อยฟังพี่ชายของคนตายเล่าหน่อยค่ะ
ลูกก็ล่อมอยู่พวกผมก็บอกว่าลุง หยุดซะ
หยุดหยุดมาคุยกันก่อน ว่างี้
เพราะว่าผมอย่างนั้นพอดับรถแกก็ยิงลูกปืนลงมาเลยอะ
ยิงใส่พวกผมกับน้องชายเนี่ย ทีนี้กระสุนลูกกระสุนปืนหมด อืม

ครับ แกก็วิ่งไปลูกก็วิ่งไป
แกอยู่บนรถแหละ สั่งลูก

วิ่งไล่ยิงไล่ยิงอีกนัดหนึ่ง
อ้าวแล้ว ที่ ทำไมอะ ลุงอะนาย ทองด้วงอะ ตะโกนให้ลูกชาย ลูกก็ ล่อมอยู่ ก็ผมก็บอกว่าลุง
สั่งให้ลูกชายยิงเรื่องนี้มันยังไง

เดี๋ยวต้องไป สอบสวนอย่างละเอียดถ้าเกิดว่า เพราะว่าผมผมให้

ใช้ปืนสองกระบอกยิงคำจูยิงหลาน

จริงหลานยิงผมก่อนผมก็เลยยิงโต้

ตำรวจต้องแจ้ง ข้อหาละค่ะฆ่า ผู้อื่นโดยเจตนาสุดท้ายก็ต้องมาอยู่ที่พยานหลักฐานทั้งหมด

แล้วปืนที่ยึดมาได้เป็นปืนไม่มีทะเบียนด้วย
ก็ต้องดำเนินคดีต่อไปนะคะ